รัฐบาลนี้ผมไม่ได้มีนโยบายให้เรียกเงินเรียกทองใคร

วันนี้กำลังไล่ล่าตามจับอยู่ไอ้พวกแอบอ้าง

ตรงนั้นก็โกงตรงนี้ก็โกงทหารก็โกงคสชก็โกง

แล้วคะแนนอะไรนะคะแนนแล้ว
โถ่เอ้ยมึงทำมาแทบตายมันก็จะคะแนนเท่าเดิมเหรอวะ
แค่รักษาคะแนนเท่าเดิมนี่มันยากนะผมจะบอกให้
แล้วมันมากขึ้นกว่าห้าหกป่ะห้าเจ็ดมาก

สูงขึ้นกว่าห้าหกแต่คะแนนมันเท่าห้าหก
ถ้าบอกว่าผมมีประโยชน์ผมจะให้มันมาสอบผมเนี่ยมา
เพราะฉะนั้นเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาเข้ามาเพื่อแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดไป
นะไม่ได้จ้องทำร้ายใคร ผมไม่เข้าใจทำไมมันถึงมีไอ้คนที่มันจ้องทำร้ายอยู่เรื่อย
โดยที่มันไม่เคารพกฎหมาย แล้วก็ไปฟังมันอยู่ได้ ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม เห็นด้วย สัญญานะ
นะต้องให้แข็งแรงแข็งแรงไม่งั้นพูดอะไรก็ไม่มีใครเขาเชื่อ
อาเซียนเขาก็ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเวลาผมไปเมืองนอกนะถึงผมมาอย่างนี้ผมก็กล้าจะพูด
ผมกล้าไปยืนกับเขาตรงนี้ ถ้าผมพูดเมื่อไหร่ห้ามลา
ผมพูดเสียงดังอยู่แล้ว เพราะผมมั่นใจสิ่งที่ผมทำ
ผมเสียอย่างหนึ่งผมก็ต้องทดแทนด้วยอีกอย่างหนึ่ง
เข้าใจสถานการณ์เท่าที่เวลาผมมีอยู่พูดมากก็ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าเขาไม่เชิญเอง
ต้องใช้โอกาสเหล่านี้นะครับ แถมบ้างแถมนิดแถมหน่อยในเวลาไปต่างประเทศ
เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเดินทางไปอเมริกากันแล้วนะเขาก็เชิญอีกอะ
ทำไมเขาเชิญอะเขาเกลียดผมก็ไม่ต้องเชิญผมเนี่ย
ผมเชิญนะหลายประเทศเขาเชิญหมดอะ
เดี๋ยวอินเดียรัสเซีย จีนใครกันเกาหลี
ร่วมมือกับทุกประเทศอะ เขาเพื่อนเราทั้งนั้น
แต่นี่คนไทยเนี่ยพยายามจะให้คนไทยคนไทยแตกกัน
น่ะใครไปไปหาตัวมา นะ
พูดไปแล้วตรงความต้องการผลิตคนตรงความต้องการเชื่อมโยงยกระดับเพิ่มขีดความสามารถ
ให้ไปสู่การพัฒนาฝีมือแรงงานที่มีมาตรฐานและการยอมรับจากภาคเอกชนภาคธุรกิจ
มีอะไรอะการประเมินที่มันหัวข้อตรงกันไปถึงมันจะได้ผ่าน
นะว่าเราผลิตเรื่องทวิภาคีมาได้เท่าไหร่ในกิจการอะไรบ้างอาชีพอะไรบ้างแล้วได้ทั้งเท่าไหร่ แล้ว
ชน ตำบลหมู่บ้านอำเภอระดับล่างจากนี้ไปสู่ไหนอันที่สองคือจังหวัดต่อไปคืออะไรกลุ่มจังหวัด
ในคุณสมบัติไปต่อไปอะไร เป็นภูมิภาค นะ ต่อไปไปอะไร ชายแดนไปต่างประเทศโน่น
คิดอะไรก็ตามคิดให้มันอย่างนี้ จะศึกษาจะเอาผลิตคนให้ตรงกับงาน
เอาคนอยู่ในพื้นที่ผลิตหมอผลิตพยาบาลผลิต อะไรแรงงานผลิตนักธุรกิจอะไร
ให้มันตรงกับที่เราส่งเสริมในแต่ละภูมิภาค ใช้ผลผลิตจากต้นทางที่มันมีอยู่ในพื้นที่
ไม่ส่งเสริมเหมือนกันหมดทุกภาคแล้วมันจะไปขายใคร เหมือนผมไป ไปจังหวัดไหนไม่รู้คุณมา
ทุกประเทศในกลุ่มนั้นผลิตผ้าขาวม้าทั้งหมด ผลิตแร่นมครกก็มี อะไรกัน
ขนมอะไรสักอย่างอะ มันจะขายใครผมอยากจะรู้ คิดแบบนี้ แต่ก่อนเนี่ยนะเขามีทุนแค่
คนละพันหนึ่งสองพันรวมกลุ่มห้าหกพันทำอะไรบางอย่างมันขายได้ยังไงก็ขายได้
พอมีพอกินวันวันวันนี้พอรัฐบาลให้เงินลงไปไปกู้กู้กันกลุ่มกู้ไป
จากเคยลงทุนมีต้นทุนประมาณสักห้าพัน มันยังไม่เสียหาย
พอลงไปคราวนี้ปรับเข้าไปแล้ว เป็นกลุ่มละ สองแสนห้าแสน
มันจะเสียหายมากกว่าเดิมไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ทุกกระทรวงต้องลงไปดูให้ผม
ต้องมีนวัตกรรมมีความแตกต่างโดยการสร้าง story ของสินค้าที่ผลิต
ไม่ใช่ของดีแต่มันไม่น่าซื้อ

สีไม่สวยแต่หวาน ผมบอกคุณไปสร้าง story มาดิเป็น
สตรอเบอรี่ ที่มีเอกลักษณ์ของมันคือลูกเล็กที่สุดในโลก แต่หวานที่สุด
ให้เล็กแล้วคนมันอยากเล็กแล้วรถมันใหญ่อะไม่รู้
นะองค์ความรู้ทักษะการเฉพาะบ้านแรงบันดาลใจแรงแรงความทะเยอทะยานที่อยู่ในกรอบ
ไม่ทะยานจนไล่เตะแค่เกาคนอื่นเขาไปหมด

สร้างตัวเองให้มันเข้มแข็งเพื่อจะไปสู่ตรงจุดที่ต้องการ

ได้ดีซื้อโทรศัพท์แพงๆได้

ยี่ห้อแพงทั้งนั้นเลยนะเดินเดินเลย

ใช่ไหมท่านประหลัด ใช่ไหม วันนี้

ตีกันแต่ใช้ผู้บริโภค

ที่เพียงพอถ้าเรามีความดีเขาต้องรักเรา ไม่ใช่รักด้วยแต่งตัวด้วยปากหวาน
ไอ้รูปหล่อไม่ใช่ไอ้รูปหล่อเนี่ย
ดูดิส่วนใหญ่ผู้ชายไม่หล่อผู้หญิงไม่สวยเนี่ยแต่งงานหมดอะ

แต่คนเพราะว่าคนสวยส่วนใหญ่จะเลือกไง
เลือกไปเลือกมาก็ทั้งคู่เลือกทั้งคู่เป็นผู้ถูกเลือกทั้งคู่
มันก็ผู้ชายก็ได้เปรียบอยู่แล้ว นะ นะ
นะ กลับบ้านก็ใครอะใครมีภรรยาใครภรรยาดูแลป่ะ
เขาก็ดูแลบ้านดูแลลูกดูแลทุกอย่างในบ้าน
ผมไม่เคยทำอะไรในบ้านมาตั้งแต่แต่งงานมาเลย
ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปรับลูกไม่ต้องอะไรนะเพราะผมอยู่ชายแดน

แต่ผมว่าสิ่งที่ผมทำไม่ดี
เขามาทำให้เกิดประโยชน์คนอื่นผมคิดแบบนี้นะ ลูกเต้าก็คงต้องเข้าใจนะ
เขาก็รู้สึกว่าพ่อแม่ก็มาอยู่กับเขาด้วยนะตั้งแต่เด็กแล้ว
นามกันหมดอะเนี่ยรัฐมนตรีทุกคนอะ ผมวันนั้นเขาถามว่ามีทหารแล้วได้อะไร ตอบไหม ได้อะไรไม่ได้เลย
อย่างน้อยก็มีอาหารได้คือทหารเขาเอาชีวิต ชีวิตเขาเนี่ยทุ่มเทรักษาแผ่นดินผืนเนี้ย
ห้าแสนก็เราเว้นไว้ให้พวกหมาเนี่ยพูดอยู่ไง ผมอยากจะพูดอย่างนี้เนี่ย

พื้นที่ทั้งหมดแปดสิบแปดโรงพักจ้างยามทั้งหมดเลยเอาไหม มันทำได้ไหมเล่าทำไมเราไม่
ไอ้นี่ยุบลงไปไอ้นี่เพิ่มขึ้นมา

ข้างถนนโทษครับ มีอะไรต้นไม้ดอกไม้สวนหย่อมมั้ง มีตำรวจคนหนึ่งไปยืนอยู่หลังพุ่มไม้เอาละโตเสียวเชียน
มีผลมีตรรกะหน่อยสิ มันจะไปเรียกเงินกลางกอต้นไม้นั่นเหรอแล้วเรียกใครไปเรียก